อีกหนึ่งกรณีนะคะสำหรับกรณีที่มีวัยรุ่นชายสองคน
ขี่จักรยานยนต์มาเจอด่านที่อุบลราชธานีนะคะ
แล้วปรากฏว่าขี่แหกด่านมันเป็นด่านตรวจวัดแอลกอฮอล์ เออเออ รถยนต์อ่า
ใช่ค่ะเป็นรถยนต์ขออภัยนะขับมาแล้วก็แหกด่านไป
ทีนี้ปรากฏว่าไปขับรถพุ่งชนต้นไม้แล้วเสียชีวิตทั้งคู่
พ่อของวัยรุ่นเนี่ยก็ออกมาเรียกร้องขอความเป็นธรรมนะคะ
นี่คือนายธนูสินอธิเวศวัยห้าสิบปีค่ะ
ออกมาเรียกร้องหาผู้รับผิดชอบจากเหตุการณ์ที่ตำรวจสภวารินชำราบ
จังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยทำให้ลูกชายของเขา
ธนากรอธิเวศวัยยี่สิบปีแล้วก็เพื่อนเนี่ยเสียชีวิต
ประเด็นก็คือว่าตอนแรกเนี่ยเข้าใจว่าเสียชีวิตจากการที่เอ่อมี

แต่ปรากฏว่าพอตรวจไปเนี่ยดันไปเจอหัวกระสุนปืนขนาดเก้ามม.
ในร่างคนขับด้วยก็เลยงงว่าแล้วปืนเนี่ยมันถูกยิงมาจากไหน
พ่อก็เลยรู้สึกว่าตำรวจทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
ทำให้ลูกเขาเนี่ยต้องขับรถเสียหลักไปพุ่งชนต้นไม้จนตาย
เมื่อวานนี้พนักงานสอบสวนเจ้าของคดีก็เรียกตัว
ตำรวจโทวัชรวิทย์มารับทราบข้อหานะคะ
เป็นข้อหากระทำโดยประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายค่ะ
ส่วนการสอบสวนดำเนินคดีตอนนี้กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี
ตั้งคณะกรรมการสอบสวนลงไปร่วมสอบสวน
กับพนักงานสอบสวนของสพวารินชำราบแล้ว
จะได้ให้เกิดความชัดเจนและโปร่งใสของรูปคดี
และจะเชิญครอบครัวผู้เสียชีวิตเข้าร่วมด้วยค่ะ พลตำรวจตรีธนิตศักดิ์สิริพัฒนพัฒนภาคขออภัยนะคะ
พลตำรวจตรีธนิตศักดิ์สิริพัฒนภาค ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีบอกว่า หลังเกิดเหตุการณ์นี้เนี่ยก็มีการกำชับด่านตรวจทุกด่านแล้วว่าให้ระมัดระวังในการปฏิบัติหน้าที่
ถ้าเจอการกระทำความผิดในลักษณะของหนีด่าน
ให้ใช้เทคโนโลยีในการติดตามจับกลุ่ม
จะได้บันทึกภาพแล้วก็ติดตามผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีภายหลัง
ไม่ให้ไล่ติดตามแบบเอาเป็นเอาตาย
เพราะมันจะมีผลเสียทั้งกับตำรวจและกับประชาชนด้วย
โดยหลังจากสิบตำรวจโทวัชรวิทย์ถูกแจ้งข้อกล่าวหาแล้ว
พ่อของนายธนากรก็ยอมรับนะคะว่าสบายใจขึ้น
คลุมเคลือเหมือนช่วงสองสามวันที่ผ่านมา
โดยการดำเนินคดีอยากให้มีคณะกรรมการฝ่ายอื่นเข้ามาร่วมสอบด้วย
จะได้เกิดความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
ซึ่งหลังจากเสร็จงานศพแล้วก็จะมีการหารือกับครอบครัวของนายพัฒดล
เพื่อนของลูกชายที่เสียชีวิตด้วยกันว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไป
ทั้งนี้ที่ผ่านมายังไม่เคยพบหน้าสิบตำรวจโทวัชรวิทย์นะคะ
มีเพียงพ่อและแม่ของสิบตำรวจโทวัชรวิทย์เท่านั้นที่มาร่วมงานศพ
และแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ